ต่อไปมาดูเรื่องเตือนภัยกันหน่อยค่ะเด็ก
เรื่องนี้เด็กสาววัยสิบหกมากับคุณแม่
ปรากฏว่าเข้าห้องน้ำหญิงแต่ไปเจอผู้ชาย
ผู้ชายเนี่ยโอ้โหพยายามทั้งจับมือกดปากจับหน้าอกจะข่มขืนเธอค่ะ
ท้ายที่สุดเนี่ยน้องพยายามร้องจนแม่ได้ยินแล้วก็สามารถเข้ามาช่วยได้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันนะคะในพื้นที่หมู่
ที่ตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี

ใช่แล้วตำรวจก็ไปเจอผู้เสียหายก็คือนางสาวบีอายุสิบหกปีนะคะ

น้องบีเนี่ยยังตกใจอยู่เลยค่ะตัวยังสั่นอยู่เลย

ผู้ชายชื่อนายวิศนุอินแต้อายุ ยี่สิบเก้า ปี

เพราะว่าถูกชาวบ้านถูกตำรวจสายตรวจจับเอาไว้ได้ทัน
ตอนนั้นผู้ก่อเหตุกำลังจะหลบหนีนะ
แล้วตำรวจก็มีการสอบถามก็เขาก็รับสารภาพ

แล้วเห็นน้องวัยสิบหกเดินเข้ามาห้องน้ำพอดี
ก็เลยเดินตามแล้วก็ผลักประตูก่อเหตุ
อ้างด้วยนะ ว่าเพิ่งทำแบบนี้ ครั้งแรกเพราะว่า อารมณ์ชั่ว วูบแฟนฉันตัวของฉันผัวเขาทำ อะไรเราอะ
ส่วนน้องคนนี้ค่ะซึ่งเป็นน้องผู้เสียหาย
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยตอนเกิดเหตุผู้ต้องหาก็ไปซุ่มอยู่ในห้องน้ำ
ก่อนจะผลักประตูแล้วก็เอามือจับหน้าอกเธอปิดปากเธอ
เดี๋ยวฟังเสียงน้องวัยสิบหกหน่อยค่ะ

อยู่ห้องถัดจากเธอไปนะฮะ แม่น้องบอกว่าพอแม่ทำธุระอยู่ในห้องน้ำเนี่ยได้ยินเสียงลูกร้องตอนแรกก็คิดว่าลูกเจองูเจอตะขาบแต่
เจอผู้ก่อเหตุเนี่ยวิ่งสวนออกไปแม่ก็เลยตะโกนแล้วก็ให้คนช่วยจับตัวค่ะ
ชาวบ้านเอ่ยตำรวจเอ่ยก็จับตัวได้
แม่บอกด้วยนะคะว่าอยากฝากเตือนภัย
เวลาจะเข้าห้องน้ำตามปั๊มเนี่ยโดยเฉพาะช่วงกลางคืน
อย่าเข้าคนเดียวเลยนะเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้
นี่ถือว่าโชคดีนะคะที่แม่มาเข้ากับลูก
แล้วก็ได้ยินเสียงลูกร้องไม่งั้นอาจจะตกเป็นเหยื่อ
ซึ่งตำรวจก็ได้สอบสวนทั้งสองคนรวมถึงผู้ก่อเหตุอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเหตุตามกฎหมายต่อไปนะคะ